คุณผู้ชมฮะเมื่อวานเราตีกรองรั่น
ลั่นอะไรนะลั่นกลองศึกในการที่จะชิงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกันไปแล้วนะฮะ
ก็เมื่อวานก็มีคนมาสมัครกันรวมทั้งสิ้น ยี่สิบ คนนะฮะ
แล้วก็วันนี้ก็ยังเปิดรับสมัครกันอยู่
ส่วนอีกที่หนึ่งไม่แพ้กันอันนี้เรียกว่าเป็นสนามเลือกตั้งใหญ่เหมือนกันนะฮะ
ลำดับรองจากกรุงเทพเลยนั่นก็คือเมืองพัทยา
เมื่อวานเขาก็มีการตีกรองศึกกันแล้ว
รับสมัครผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งนายกเมืองพัทยา
แล้วก็สมาชิกสภาเมืองพัทยา ยี่สิบสี่ คนด้วยนะครับ
ดังนั้นความสำคัญของเมืองพัทยานั้นเป็นอย่างไรนะฮะ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง

คนที่เขาอยู่ในแวดวงธุรกิจการท่องเที่ยว

เขาฝากการบ้านให้ผมส่งต่อไปถึง
ผู้สมัครผู้ว่ากอทม กับผู้สมัครเป็นนายกเมืองพัทยา
สิ่งที่เขาฝากตรงตรงกันเป็นแนวเดียวกันก็คือว่า
เขาอยากให้ผู้ว่ากอทมคนใหม่ที่จะมาจากการเลือกตั้ง
และนายกเมืองพัทยาคนใหม่
ให้มียุทธศาสตร์สำคัญที่เรื่องเกี่ยวกับการฟื้นการท่องเที่ยว
ให้มากเป็นกรณีพิเศษ
คล้ายกับว่าให้มาทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้ว่าการท่องเที่ยว
ควบคู่ไปอีกตำแหน่งหนึ่ง
คือขอให้แบ่งใจให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ให้มากกว่าผู้ว่ากอทม และนายกเมืองพัทยาคนที่เคยผ่านมา
เพราะอะไรครับเพราะว่าถือว่านี่คือช่วงหัวเลี้ยวหัว
ต่อ หัวเลี้ยวหัวต่อยังไงครับ
หลังจากนี้ไม่นานเนี่ยปัญหาโควิดระบาด
มันจะเดินทางไปสู่จุดขาลง
จริงอยู่ตอนนี้เนี่ยยังเป็นจุดขาขึ้นคือระบาดมาก
แต่ว่าพอเจาะแยกออกไปดูข้อเท็จจริงก็คือ
ระบาดมากแต่ติดเชื้อแล้วไม่มีอาการมากกว่า

ส่วนที่ติดเชื้อแล้วอาการหนัก
อาการหนักถึงต้องใส่เครื่องท่อช่วยหายใจ
อาการหนักถึงนำไปสู่การเสียชีวิตเนี่ย
ลองไปดูแต่ละรายแต่ละรายเถอะครับ
อยู่ในกลุ่มหกศูนย์แปดคืออายุเกินหกสิบปี
แล้วมีโรคประจำตัว แล้วยังไม่ได้รับวัคซีน

ที่ป่วยหนักและเสียชีวิต
ส่วนคนที่ไม่มีโรคประจำตัว
ได้รับวัคซีนแล้วถึงอายุจะเกินหกสิบ

ติดเยอะแยะแต่หายหมด

ฉะนั้นถ้าเราไล่ฉีดวัคซีนให้กับคนสองกลุ่มนี้
ให้ได้ครบให้มากที่สุด
ยอดติดยอดที่ว่าติดแล้วอาการหนัก
อดเสียชีวิตก็จะลดเป็นลำดับ

จะนำไปสู่การประกาศเป็นโรคประจำถิ่น

ที่เคยถูกปิดกั้นมาสองปีกว่า

กิจการการท่องเที่ยวที่ถูกอั้นมายาวนาน
ก็ได้เวลาที่จะเที่ยวกันมากขึ้น
เขาใช้คำว่าเที่ยวล้างแค้นกันก็มี

ให้คุ้มกับที่อัดอั้นมานานไม่ได้ไปไหน
นักท่องเที่ยวทั่วโลกจะเดินทางกันคึกคัก
โน่นมานี่ไปเมืองท่องเที่ยวทั้งหลาย

ของหลายประเทศหลายเมือง

หลายเมืองหลายประเทศทั่วโลก
จะทำยังไงให้เมืองของตัวเอง
เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่นักท่องเที่ยวพุ่งเข้าหา
ในทันทีที่พรมแดนการท่องเที่ยวถูกยกไม่กันออก
ทำยังไงที่จะนึกถึงกรุงเทพก่อน
นึกถึงเมืองพัทยาก่อน

โดยอะไรหลายหลายอย่างเนี่ย
เมืองหลวงของเราแบงกอกกรุงเทพมหานคร

เป็นต้นทุนที่ได้ข้อเปรียบ

มากกว่าเมืองท่องเที่ยวหลายหลายเมืองในโลกนี้
แล้วเราก็มีทททการท่องเที่ยว

เรามีกระทรวงการท่องเที่ยว
เป็นหน่วยงานหลักในการทำหน้าที่อยู่แล้ว

ถ้าเราได้ผู้ว่ากอทม.

แล้วเอายุทธศาสตร์นี้ใส่ไว้ใน

ส่งผลถึงการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นแน่นอน

ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวทั้งหลายทั้งปวง
ก็จะลุกมายืนได้อีกครั้งหนึ่ง

ก่อนหน้านี้มีลมหายใจแผ่วเบาแผ่วบาง

กิจการที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว

รถเช่าเรือเช่าร้านขายของที่ละลึก
ก็จะได้กลับมาสร้างงานสร้างรายได้อีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่อยู่ในสภาพ

นี่คือการบ้านอีกข้อหนึ่งที่

ฝากถึงผู้สมัครผู้ว่ากอทม.

กับนายกเมืองพัทยามีแผนมียุทธศาสตร์

นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ย
ต่อให้มีจุดหมายปลายทางที่กรุงเทพและพัทยา
แต่เขาไม่ได้มาแค่กรุงเทพหรอก
หรือไม่ได้มาแค่พัทยา
เขาก็จะมีแพ็คเกจเป้าหมาย
ที่จะเดินทางไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้
สถานที่ท่องเที่ยวอื่นด้วย

กิจการอันเกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะฟื้นตัวกันทั่วประเทศ

ฝีมือและยุทธศาสตร์ของผู้ว่ากอทม.
และนายกเมืองพัทยาคนใหม่
ผมย้ำอีกทีและย้ำมาตลอดว่า
ทำไมต้องจัดลำดับความสำคัญกับเรื่องการท่องเที่ยว
ก็เพราะว่าเงินที่ได้มาจากการท่องเที่ยวเนี่ย
มันเป็นรายได้ที่จะนำมาทำให้เศรษฐกิจกระเตื้องขึ้นเร็วที่สุด
ถึงมือประชาชนในวงกว้างมากที่สุด
ประเทศเราและประเทศต่างทั่วโลก
สองปีกว่าที่ผ่านมา
บอบช้ำย่ำแย่ด้วยฤทธิโควิดระบาด
ถ้าเราทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวไม่ได้
ยังนึกไม่ออกว่า เราจะอยู่กันยังไง

รัสเซียยูเครนกระแทกซ้ำเข้ามาอีก
ค่าครองชีพข้าวของสินค้าอุปโภคบริโภค
ขยับปรับราคาตามราคาน้ำมัน

เราจึงต้องหาเงินจากการท่องเที่ยว
มาใส่กระเป๋าชดเชยเอาไว้

นักท่องเที่ยวแห่กันไปที่ไหน
ที่นั่นประชาชนมีรายได้
นักท่องเที่ยวแห่กันไปที่ไหน
ที่นั่นกระแสเศรษฐกิจหมุนเวียนเงินสะพัด

สิ่งที่คนในวงการอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
เขาเข้าชื่อกันมาเยอะครับ

คนที่จะเข้ามาเป็นผู้ว่ากอทมเนี่ย
จะต้องคิดการบ้านเรื่องนี้ไว้ในใจด้วย
คนที่จะเข้ามาเป็นนายกเมืองพัทยา

พอโควิดผ่านไปแล้ว
จะทำยังไงให้คนคนมาพัทยา
ให้มากกว่าที่เคยมาในอดีต
มาแล้วทำยังไงให้ประทับใจ
อยู่นานแก้ปัญหาโน่นปัญหานี้ให้เขาได้

ฉะนั้นนี่คือโจทย์ที่คนที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ฝากไปถึงผู้ที่สมัคร

เมืองพัทยาใครก็ตามแต่ที่ได้รับเลือก
ต้องคิดเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง
ของนโยบายครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ